เดี๋ยวย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ากันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือวันนี้เนี่ยตอนเก้านาฬิกา
ประธานสภาผู้แทนรัศดรนัดประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะฮะ
ประชุมสอสอก่อนแล้วถึงนัดประชุมรัฐสภาสิบเอ็ดโมง

ประทงประธานแจ้งเรื่องนู้นเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ
คุณอภิษฎมาแถลงนอกห้องประชุม
ดูฮะคนมายืนรอฟังกันเต็ม
ใช่ค่ะคนไปร่วมรับฟังการแถลงเยอะมากนะคะ

จะเป็นไปตามข่าวลือที่มีมาหลายวันก่อนหน้านี้ไหม
ว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีมติว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ
จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกเนี่ย
คุณอภิษฎถึงขั้นจะลาออกจากการเป็นสอสอกันเลยทีเดียว

เอาฟังที่คุณอภิษฎแถลงนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับ

โอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์แม้จะกลายเป็นพรรคขนาดกลาง
สามารถที่จะสร้างพื้นที่ทางการเมือง
ที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติในระยะยาว
ด้วยการทำหน้าที่เป็นฝ่ายที่สาม
ที่เป็นกลาง พร้อมที่จะตรวจสอบรัฐบาล
ซึ่งก็เป็นที่คาดหมายกันว่าก็คงจะเป็นการตั้งรัฐบาล
โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง อะไรที่ดีพรรคก็สามารถสนับสนุนได้
อะไรที่ไม่ดีพรรคก็ควรที่จะตรวจสอบ
และมีความอิสระในการที่จะแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วย
เป็นการถ่วงดุลการที่จะใช้อำนาจเกินขอบเขต
และทำให้เห็นคุณค่าของฝ่ายนิติบัญญัติ
พร้อมๆกันไปการสร้างพื้นที่ตรงนี้ที่ผมเสียดายโอกาส
ก็คือการมีพื้นที่ที่จะเริ่มต้นจากพื้นที่เล็ก
จะเติบโตต่อไปให้เป็น ทางสายหลักของประชาธิปไตยไทย
ไม่ปล่อยให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาแอบอ้างคำว่าประชาธิปไตย
บังหน้าหรือเป็นเสื้อคลุม
แต่ไม่มีพฤติการที่มีความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
เสียดายโอกาสที่เราไม่สามารถจะสร้างพื้นที่
ที่จะทำให้การเมืองไทยหลุดพ้นจากการถูกบีบบังคับ
ให้เลือกข้างด้วยอารมณ์ ด้วยความเกลียดเผด็จการ

ผมทราบดีว่านักการเมืองที่ดีสมาชิกที่ดีต้องมีวินัย
จะให้ผมเดินเข้าไป แล้วออกเสียงว่าผมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะการทำงานทางการเมืองของผมนั้น
ผมยึดถืออุดมการณ์และหลักการเป็นที่ตั้ง
ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเลื่อนลอย
แต่เพราะผมเชื่อว่าการเมืองที่มีอุดมการและหลักการเท่านั้น
ถึงจะสามารถสร้างประโยชน์สุขให้กับประชาชนและประเทศชาติในระยะยาวได้
พูดถึงบาปเจ็ดประการทางสังคม
หนึ่งในนั้นคือการเมืองที่ปราศจากหลักการ ผมไม่สามารถทำบาปนั้นได้ครับ ผมจึงจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ลา
ออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณครับ เนี่ยฮะ คือสสที่สภาก็ อืม น้ำตาคลอกันนะ
โอ้โหมาฟังกันเยอะใช่ทั้งสสประชาธิปัตย์ พลังประชา ประชาธิปัตย์
รัฐเนี่ยเพราะว่าหลายคนก็เคยอยู่ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทยนี่คุณอนุทินชาญวิรากูลรู้ก็มาดู มายืนดูนะ ด้วยค่ะ

จากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
แต่ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย

สอสอบัญชีรายชื่อที่จะเลื่อนลำดับขึ้นมา

ที่ยี่สิบเอ็ดคือคุณสุทัศน์เงินหมื่นอดีตสสหลายสมัยของประชาธิปัตย
อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยซึ่งต้องรอกกตรับรองก่อน
รอกรกตประกาศก่อนนะครับ หลังจากแถลงข่าวเสร็จ
คุณอภิษฎก็เดินออกไปเลยนะฮะ ขึ้นรถออกจากที่ประชุมไปเลยนะครับ
ก็มีการแวะไปกล่าวอำลาบรรดาเจ้าหน้าที่พักประชาธิปัตย์
ที่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อคืนก่อน
ภาพเมื่อคืนก่อน ตอนที่นักข่าวไปถามว่าวันพรุ่งนี้จะโหวตนายกยังไงเนี่ย

สื่อก็ถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วถึงขั้นจะลาออกไหม
นี้นะคะก็ถามมาตลอด แต่นี่เป็นภาพที่ไปอำลาที่พักประชาธิปัตย์นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ของคุณอภิษฎเวชาชีวะนะ
ค่ะ อ้าวคะแนนโอ้โหนี่พลเอกประยุทธ์ไปสองร้อยสิบห้าแล้วนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะนายธนทรร้อยสิบสี่นะคะคือหลายคน